คุณผู้ชมพามาดูเรื่องของข้าวหอมมะลิครับ
ราคาปรับขึ้นแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรบอกว่า
ถ้าซื้อหน้าไร่นาปรากฏว่าราคาไม่ขึ้นนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะราคาไม่ถึงครึ่งหนึ่งของตลาดเลย
มันเกี่ยวกับเรื่องของการไม่หักค่าความชื้นนั่นเองนะครับ
เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในจังหวัดร้อยเอ็ดและสุรินท
ซึ่งมีนาข้าวอยู่ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้
เพาะปลูกข้าวหอมมะลิที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
บอกตรงกันเลยนะครับว่าราคาข้าวเปลือกหอมมะลิช่วงนี้
แม้ว่าจะสูงถึง สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม
จากผลผลิตในตลาดขาดแคลนอย่างหนัก

ขายได้เพียง แปด บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นนะครับ
เนื่องจากเป็นข้าวเกี่ยวสดและก็ไม่หักค่าความชื้นครับ
เริ่มต้นต้นปีเก็บเกี่ยวก็จะได้ราคาดีหน่อย เจ็ดแปด บาท ครับ
พอกลางมาสักหน่อยข้าวออกเยอะก็ราคาตกครับ
ถ้าหากราคาข้าวมันอย่างปัจจุบันอยู่นี่ก็คงจะไม่ให้เขาทำจะทำเองครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ข้าวกิโลสิบเจ็ดบาทแล้วครับแต่ไม่มีข้าวขาย

ขายไปจนหมดตั้งแต่ข้าวเกี่ยวใหม่นะครับเปียก

เกษตรกรในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้
ยังไม่แน่ใจเรื่องของราคาข้าวหอมมะลิ
ว่าจะดีดั่งต่อเนื่องทั้งปีหรือไม่นะครับ
แต่เมื่อแนวโน้มปรับขึ้นเรื่อยแบบนี้

ขยายพื้นที่เพาะปลูกข้าวหอมะลิมากขึ้น
เพราะเชื่อว่าจะทำให้มีรายได้มากขึ้น
แต่ว่าในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานรัฐ

บอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มจนล้นตลาดจนเกินไปนะครับ
ก็มีการควบคุมพื้นที่ในการปลูกด้วยนะครับ

ออกมาเปิดเผยถึงราคาข้าวหอมมะลิบรรจุถุง
ขนาด ห้า กิโลกรัมในท้องตลาดตอนนี้

ส่วนราคาส่งออกขยับจาก เก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน
ก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน
ถือว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบ สิบ ปีนะครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
รายงานสถานการณ์ราคาข้าวเปลือกล่าสุด
บอกว่าข้าวหอมมะลิอยู่ที่ตันละ
ถึง๑๗๔๐๐บาทต่อตัน
เพิ่มขึ้นจากเดือนตุลาคมปี หกสิบ กว่าร้อยละยี่สิบห้า
ข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน

ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน
เพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบสอง
ข้าวเหนียวคละตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท
เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสิบหกนะครับ

ก็อยากให้เงินถึงมือพี่น้องชาวนาอย่างแท้จริงนะครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะตั้งแต่ตีห้าครึ่ง